พาคุณผู้ชมไปที่ปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ที่นี่เขาบอกว่าควานช้างบอกว่าช้างน้อยเนี่ยให้เลขแม่นนักแลค่ะคุณผู้
แล้วถูกมาแล้วหลายต่อหลายงวดเอาแบบนี้ก่อน
คือตอนนี้เนี่ยปางช้างแม่สาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
เพราะไม่มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยว
ใช่ ก็เลยต้องเอาช้างสองเชือกนี่แหละค่ะ
ก็คือพลายดอกอายุเจ็ดปีกับพลายขุนศึกอายุสี่ปี
มารอต้อนรับแบบนี้รับสิ่งของบริจาคอาหารช้างจากผู้ใจบุญ
ประคับประคองชีวิตช้างรวมเจ็ดสิบแปดเชือก
แก้ผ้าเอาหน้ารอดไปก่อนเอาให้รอดกันไปก่อนนะคะ
คนมาบริจาคกันเยอะแบบนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีคนตาดีค่ะคุณผู้ชมสังเกตสังเกตคุณผู้ชมสังเกตดีนะ
ถูแล้วเริ่มถูแล้วสังเกตเห็นว่าบริเวณหน้าผากของเจ้าพลายดอยเนี่ย
มีลายเส้นสีขาวปรากฏอยู่คาดว่าเกิดจากการเสียดสีกับเสาไม้
แต่ลายเส้นที่เห็นนั้นไซส์สร้างความมือหาให้กับคนที่ดูเป็นอย่างมาก
เพราะดูซูมเข้าไปซูมเข้าไปซูมเข้าไปมันคล้ายกับเป็นตัวเลข
ควานช้างก็บอกว่าเห็นนะเป็นเลข
หนึ่งห้า หนึ่งห้า เอาว่างั้นล่ะ แล้วควาเห็นเป็นเลขยังไง หนึ่งห้าครับ อ๋อหนึ่งห้า

หางดอยได้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย เจ็ดปี เจ็ดเจ็ดขวบ เจ็ด

โอ้โห ถามอายุนี่มีวัตถุประสงค์นะ

เออเอาเข้าไปคุณผู้ชมทีนี้
ควาน ช้าง บอก ด้วยนะคะว่าเจ้าพลายดอยเนี่ยอายุ ช้าง เจ็ด
เคยให้โชคมาแล้วสามครั้ง
เพราะเคยเห็นลายเส้นลักษณะ เดียวกัน นี้ ดูเป็น เลขอะไรครับ
หนึ่งที่บริเวณหน้าผากหนึ่งครั้งกลางหัวหนึ่งครั้งฝ่าเท้าอีกหนึ่งครั้ง
แล้วทั้งสามครั้งที่เห็นนั้นก็แม่นสุดค่ะ

พิสูจน์อีกสักรอบแล้วกันนะ

ย้อนดูได้ ย้อนดูได้ย้อนดูได้นะคะ